คุณผู้ชมค่ะฝนจะตกแดดจะออกหิมะจะมา
ถ้าอยู่ในประเทศไทยก็ต้องระวังเรื่องบนท้องถนนนะ
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องตระหนักกันเลย
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์ภาพจากกล้องหน้ารถของเขาค่ะ
เขาบอกว่าโดนรถเนี่ยไหลมาชนนะคะ
ชนเสร็จหนีไปดื้อค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเรื่องนี้จบลงด้วยดีแล้วค่ะ
นี่นี่นี่นี่อะไรนี่อะไร นี่อะไรนี่ไปถ่าย

นี่คือคุณทงชัยเขาโพสต์จากคลิปในกล้องหน้ารถเขานะคะ

เหมือนไหลมาชนอยู่ที่แยกอโศกนะคะ
จะไปพระรามเก้าไหลมาชนรถเขา
แล้วเหมือนมีเขาก็ลงไปดูรถ

เปิดกระจกก็คิดว่าจะลงมาคุยกัน

งงอยู่ในดงรถติดเพราะว่าอย่างนั้นนะคะ
ก็เลยต้องไปแจ้งความค่ะที่สนมักกษัน
ซึ่งตำรวจเนี่ยค่ะคืออันนี้มันชัดมากนะคุณนัทพงศ
เพราะมันเป็นกล้องหน้ารถเขาก็เห็นทะเบียนชัดอะ

ไหลมาชนรถชาวบ้านเขานั่นน่ะ เนี่ยค่ะ
ก็ผิดค่าทีแรกคิดว่าจะได้คุยได้เจรจา
ตำรวจก็ดูทะเบียนรถตรงนี้ค่ะจากคลิป
แล้วก็ตามตัวจนเจอนะคะคือโทรหาให้เลย
คู่กรณีเป็นผู้รับเหมาค่ะก็บอกว่า

คือตกใจก็เลยขับออกมาก่อน
แล้วก็คิดว่ารถคันที่เขาถอยไปชน
คงจะไม่เอาเรื่องวิ่งตามไปเนี่ยค่ะ
คุณเอ็มก็บอกอีกว่าค่าเสียหายที่รถเขาโดนชน
ประกันฝั่งของคู่กรณีเป็นคนชดใช้ให้ค่ะ
ส่วนคู่กรณีเองก็มอบเงินให้ แปดพัน บาท

เขาเขาอ้างว่าเขาขับเหมือนไม่แข็งอย่างนี้ครับ

ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรผิดปกติอย่างอื่นหรือเปล่า

มันไม่มีเหตุผลเลยที่เขาจะหนีตอนแรกผมคิดว่าเขาไม่มีประกัน
ไม่มีใบขับขี่อะไรอย่างเงี้ยครับเนื้อคดีอะ

แล้วก็คู่กรณีเขาที่จริงเขาก็มีประกัน
แต่เขาอ้างว่าเขาตกใจแล้วมันไฟเขียวพอดีเขาก็เลยไปก่อน
ตอนนี้ก็คู่กรณีก็ตกลงชดใช้ค่าเสียหายให้
แล้วก็ให้ผมถอนแจ้งความเพราะผมแจ้งความไว้ที่สนมักกะสัน
อะก็เรียบร้อยนะคะทั้งดูแลซ่อมรถให้
แล้วก็จ่ายค่าทำขวัญให้ด้วยนะคะ